ในคราบของนักบุญผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อขาวไปร่วมงานบุญ
งานกระถิ่นที่วัดแห่งหนึ่งทำทีเป็นนักบุญนะ
ไปช่วยเขานับเงินครับนะนับเงินเสร็จปั๊บเออเออ
ผมขอกองเงินหน่อยขอนับเงินใหม่อีกทีนึง
แล้วเอาปึ๊งเงินหนึ่งแสนบาทใส่กระเป๋าตัวเอง
ผมขอกระดาษหน่อยขอเขียนยอดเงินใหม่หน่อย
จากสี่แสนไปแก้ยอดเงินให้เขาเหลือสามแสนกว่าบาท
แต่คลิปนี้คนที่เขาไปร่วมงานเขาถ่ายภาพบรรยากาศเอาไว้
แล้วเห็นชัดเจนเห็นไหมเอาเงินมาใส่กระเป๋าตัวเอง อ่า
แล้วบอกอีกคนนึงบอกผมขอกระดาษขอเขียนยอดเงินหน่อย
ขีดค่าจากสี่แสนกว่าหรือสามแสนกว่าแล้วก็เอาเงินออกไปจากวัดเลย
ต่อหน้าต่อตาพระอยู่ข้างแท้นี่นี่แก้ยอดเงินเรียบร้อยนะฮะ
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็รับของจากพระท่านอยู่นะครับนี่นะฮะ
ทำทีมาขอกระดาษขอแก้ยอดเงินหน่อย
อย่างนั้นอย่างนี้ประหนึ่งว่าเป็นเจ้าภาพนะฮะแต่ไม่ใช่นะครับ
คลิปนี้เห็นชัดเจนนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้ชายใส่เสื้อขาวคนนี้นะฮะนี่ฮะทำไปทำมาเสมือนว่าตัวเองเป็นกรรมการวัด
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นพอก่อเหตุเสร็จปั๊บ
รีบเอาเงินใส่กระเป๋าสะพายแล้วก็ออกไปเลยนี่ใบหน้าชัดเจน
ใส่เสื้อขาวมาร่วมงานแบบนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นในงานทอดผ้าป่าสามัคคีครับ
ที่ทางเจดีมหามงคลบัวที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
เขาจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมามีภาพเยอะทีเดียวนะ
นี่เต็มไปหมดเลยตัวเขาเองไปร่วมงานนะฮะผู้จัดงานจริงเขามาตรวจสอบ
เห็นความผิดปกติภายหลังเอาภาพในคลิปมาดูนะเอ๊ทำไมมีคนคนนี้ไปยุ่งกับกองเงินบ่อยจังเลย
จนกระทั่งหัวค่ำของวันที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะนะฮะ
ตำรวจก็เลยบุกไปรวบตัวจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้มาทราบชื่อภายหลังคือนายพัฒนาใจประเสริฐเป็นชาวเชียงบราย
นี่ไปจับได้อยู่ในที่พักนะฮะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมแห่งหนึ่งที่ร้อยเอ็ดนะครับ
ผู้ต้องหาให้การแบบนี้ตอนแรกผมตั้งใจไปทำบุญนะไปคนเดียวด้วย
แต่พอเห็นเงินอะแหมมันมันอยากได้อะ มันอยากได้อะเออ
มันเผลอใจไปนิดนึงเห็นเงินเยอะมันเผลอใจแล้วประกอบกับติดการพนันด้วย
สุดท้ายอารมณ์ชั่ววูบฮะตัดสินใจก่อเหตุขึ้นมานะทำทีเป็นเป็นคณะกรรมการของวัด
นับเงินช่วยและอาศัยช่วงคนเผลอที่เขารับของจากพระสงฆ์อยู่เนี่ย
ไปหยิบเงินแล้วก็ไปแก้ยอดเงินในกระดาษที่เขาเขียนสรุปเอาไว้บนพานเนี่ย
นะฮะแล้วก็หลบหนีไปอะฟังเสียงเขาอีกที
ไปคนเดียวครับ ไปคนเดียว แล้วทำไมได้ไปขโมยเอาเงินทีนี้ตั้งใจไปทำบุญ พอดีไปเห็นมันเผลอใจครับ มันเผลอใจครับ ครั้งเดียวครับ จริงครับ ฮะ ทำมาแล้วกี่ครั้งเนี่ย จริงนะ เผลอใจ เหตุผลมันก็ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะฮะถึงแม้ครั้งเดียวแต่ว่าความผิดมันเกิดขึ้นแล้ว
ตรวจสอบประวัติแหมครั้งเดียวอะไรล่ะคุณผู้ชมนะฮะปีห้าห้าเนี่ยเคยถูกจับใน
ข้อหารักทรัพย์มาแล้ว นะฮะเบื้องต้น นั่น
ก็โดนแจ้งข้อหาอีกทีหนึ่งครับลักทรัพย์

ต่อไป แม่ แอบแอบไปขโมยในวัดเนี่ยก็ยัง

นี่ทำต่อหน้าพระท่านนั่งอยู่ข้างตรงนั้นเลยนะ